มิติใหม่ของการเปิดบัญชีธนาคาร
แต่ว่าผู้ชายคนหนึ่งมาขอเปิดบัญชีธนาคาร

ไปดูนะฮะ โทรมาเลย นี่ไงครับที่อยู่ของผมเนี่ย เรารู้แล้วนี่มันต่างจังหวัดแล้วพี่ทำงานที่ไหนพี่รับฝากทำงานที่ไหน อ๋อต่างจังหวัด ผมเปิดบัญชีไม่ได้ใช่ไหม เปิดต่างจังหวัดไม่ได้ใช่ไหม
พี่เบาๆพี่เบาๆพี่ เต็มคาราเบลไหม มันเต็มคาราเบลเลยใช่ไหม อ่านี่
คนที่เขาอัดคลิปเอาไว้เขาก็เลยบอกเต็มคาราเบลเลย
ผู้ชายคนนี้มาหาเจ้าหน้าที่ของธนาคารแห่งหนึ่งนะฮะ

แต่ว่าไม่มีอะไรเลยไง

จะเปิดให้ได้ยังไงคุณต้องมีบัตรประชาชน มี หลายอย่างเอกสาร
ไม่มีอะไรที่เขาโมโหแล้วกลายเป็นไปโมโหพนักงานแบงค์เขา
คนถ่ายคลิปที่อยู่ในเหตุการณ์ก็เลยนี่ฮะ บอกมาแบบเต็มคารา
เบลมาเลย เต็มขนาดนั้นบอกเลย
คือพี่คนนี้เขาโวยวายตั้งแต่นั่งรอคิวแล้วครับพี่
ใครหันไปมองเขาเขาก็บอกว่ามึงอยากตายเหรอ
พอถึงคิวเขาพนักงานก็ถามดีๆนะครับว่าพี่มาทำอะไรครับ
เขาก็บอกว่าตะคอกเลยมาเปิดบัญชี
เปิดบัญชีกี่บาท พนักงานก็ตอบว่าเปิดสามร้อยฝากห้าร้อยเนี่ยครับ
เขาก็บอกสรุปกี่บาทห้าร้อยหรือสามร้อย
ไอ้เรื่องที่ถามมาว่าไม่ได้ทำงานแล้วเปิดบัญชีได้ไหมน่าจะได้นะพี่
คือผมก็แค่รู้ว่าเขาพูดกันฮิตมากตอนนี้

ถามจริงว่าพูดแล้วรู้ความหมายที่แท้จริงต้นทางไหมไอ้คาราเบลเต็มคาราเบลเนี่ย

มิ้วยอมรับเลยว่างง ไม่รู้จักจริงๆ